สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เริ่มวันนี้เป็นวันแรกแล้วที่จะใช้มาตรการปิดชั่วคราวทุกจุด ที่จะเป็นจุดที่คนไปอยู่กันเยอะๆแล้วในมาตรการปิด
ชั่วคราวนี้มีทั้งปิดชั่วคราว สิบสี่ วัน ปิดชั่วคราวโดยไม่มีกำหนด
อะไรบ้างที่ปิดชั่วคราวสิบสี่วัน อะไรบ้างที่ปิดชั่วคราวโดยไม่มีกำหนด
ท่านคงได้ติดตามข่าวมาเป็นระยะระยะแล้วตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงเมื่อคืน
เมื่อสักครู่คุณน้ำแข็งก็ย้ำไปแล้ว แต่นายกย้ำนะครับว่า
นี่ไม่ใช่เป็นการปิดเมือง ไม่ใช่เป็นการปิดประเทศ
หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเราไปใช้คำให้มันตื่นเต้นไปหน่อย
ใช้คำว่าปิดเมือง เช่นกรณีที่บุรีรัมย์
เช่นกรณีที่อุทัยธานี สื่อไปใช้คำว่าปิดเมือง
มันไม่ตรงความหมายเท่าไหร่หรอกครับ ปิดเมืองนั้นห้ามคนเข้าห้ามคนออก
แต่สองจังหวัดที่เป็นต้นแบบของการปิดเมืองที่เรียกกันว่าปิดเมือง
เขาคัดกรองคนที่จะเดินทางเข้าไปในจังหวัดนั้นทุกจุด
ไม่ว่าจะเดินทางไปในแบบ ทางรถยนต์รถไฟหรืออะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
เขาคัดกรองหมด คนจะออกจากเมือง ไปจังหวัดอื่นเขาก็คัดกรอง
อันนี้เรียกว่า เรียกว่า ไม่ใช่ปิดเมือง
แต่เป็นการคัดกรองคนที่จะเข้าออกเมือง แต่ถ้าปิดเมือง
ถ้ายกตัวอย่างง่ายอะไรล่ะปิดเมืองดูอย่างที่มาเลเซียใช้
ประกาศเมื่อวาน ปิดเมือง ห้ามคนเข้าห้ามคนออก
นั่นแหละปิดเมือง คนมาเลถึงแห่ไปที่สิงคโปร์
จนกระทั่งสะพานเชื่อมระหว่างมาเลสิงคโปร์คนเนืองแน่นกันไปหมด
เพราะคนส่วนหนึ่งจะไปทำมาหากินอยู่ที่สิงคโปร์
นั่นแหละเขาเรียกปิดเมือง ฉะนั้นของเราเนี่ย
ไม่เรียกว่าปิดเมืองอย่าใช้คำนั้น การเดินทางเข้าออก
เรียกว่า ถ้าจะเรียกว่าปิดเมืองตรวจเข้มเอออันนี้น่าจะ
น่าจะดีกว่าเรียกว่าปิดเมืองเฉยๆส่วนมาตรการ
ปิดอะไรบ้างที่ผ่านคอรมอ บอกไปเมื่อสักครู่แล้วว่า
เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าอยากฉายภาพให้เห็นว่า
เช้าวันนี้ หนังสือพิมพ์เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เขาพาดหัวกันยังไงนี่ยกระดับสกัดโควิด
คุมพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล ปิด สิบสี่ วันแหล่งรวมคน
นี่เขาใช้ว่าแหล่งรวมคนนะ อะไรก็ตามแต่ที่แหล่งรวมคนเนี่ยปิดหมด
แล้วก็มีการขยายความลงไปอีกว่าผับ โรงหนังกอทม.
กอทมนี่ให้บวกคำว่าปริมณฑลเข้าไปด้วยปิด
พัน อันนี้ก็โดนครับสปาฟิตเนส โรงเรียนมหาวิทยาลัยทั่วประเทศหยุดยาว
แล้วก็อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่า ปิดสถานบริการทั้งหมด
นี่เป็นรายการที่เรียกว่า เป็นมาตรการที่รองนายกวิษณุ
บอกวันก่อนว่าชีวิตและสุขภาพคนต้องมาก่อนเรื่องอื่น

เอาไว้แก้กันทีหลัง แต่เรื่องอื่นที่สำคัญที่สุด
อยากให้คิดกันไว้ดีๆเลยครับ คือเรื่องรายได้ของคน
ที่เขาจะต้องหยุดทำงาน ซึ่งเขาจะขาดรายได้ทันที
เพราะรายได้ของคนที่ทำงานส่วนหนึ่งโดยเฉพาะทำงานสถานบริการ
ไปทำงานวันนี้ก็ได้เงินวันนี้หยุดทำงานวันนี้ก็ขาดรายได้วันนี้
เขาไม่มีสถานะที่จะเป็นพนักงานเหมือนในบริษัททั่วไปที่ว่า
หยุดไปสักไม่กี่วัน บริษัทก็ยังจ่ายเงินเดือนให้
แต่นี่ไม่ไปทำงานก็ไม่ได้เงิน ไม่ไปทำงานก็ไม่ได้เงิน
คนเหล่านี้มีมากมหาศาลนะครับ เฉพาะสถานบริการเนี่ย

แล้วก็มีสถานภาพ เศรษฐกิจที่อ่อนแอทั้งนั้น
คือก่อนหน้านี้ทั้งเจ้าของสถานบริการทั้งลูกจ้าง อยู่ในภาวะเศรษฐกิจอ่อนแอ
เจ้าของเองก็แย่เพราะคนเที่ยวน้อยลงมาเป็นเดือนแล้ว
ลูกจ้างเองก็แย่ เพราะได้แต่ค่าจ้าง
ทริปเทิบที่เคยมีเคยได้หายหมด ก็แย่อยู่แล้ว

รายจ่ายรายได้ไม่พอรายจ่ายและแต่ละคนอยู่ในสภาพเหมือนกัน
เป็นหนี้ เป็นหนี้นอกระบบ ตีนถีบปากกัดกันอยู่ทุกวันนี้
เดือดร้อนอยู่แล้วเจอมาตรการอย่างนี้เข้าไปอีก
มันจะเป็นยังไงล่ะครับ เรื่องอื่นที่ว่าเนี่ย
คือเรื่องนี้ ฉะนั้น ปัญหาที่จะตามมาให้เตรียมรับเถอะครับ
คนเราเนี่ยตัวเองไม่มีจะกิน ไม่เป็นไร แต่ว่าลูกไม่มีจะกิน
อันนี้มันจะเป็นจุดที่จะทำให้คนคิดอะไรต่ออะไรในทางไม่ดีเยอะ
เห็นไหมครับเวลา ตำรวจไปจับ คนที่ไปจี้ไปปล้น
เว่นได้เงินไปแค่พันสองพันนี่แหละบางทีก็ได้ไม่ถึงพัน
เพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่เก็บเงินไว้เยอะแล้ว คนพวกนี้จะให้สัมภาษณ์บอกกับตำรวจว่า
เพราะลูกผมไม่มีอะไรจะกิน ตกงาน ไม่มีรายได้ ไม่มีค่านมให้ลูก
ที่มาทำเนี่ยเสี่ยงเอา ให้ลูกจะได้มีนมกิน
จริงอยู่ครับเขาอาจจะอ้างเพื่อให้ให้ตำรวจให้สารเห็นใจ
แต่สภาพข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนี้เยอะมาก
ฉะนั้นเมื่อมีมาตรการอย่างนี้สิ่งที่ควรจะต้องทำ
ก็คือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง
กับการที่จะดูแลประชาชนดูแลคนที่ได้รับผลกระทบ
ท่านทำอะไรกันบ้างครับ ใช่ ชีวิตและสุขภาพสำคัญกว่า

ถ้า สภาพของการระบาดโควิด สิบเก้า มันยาวออกไปล่ะ
สิบสี่วันแล้วยังเอาไม่อยู่ ยังยาวออกไปอีกอะไรจะเกิดขึ้น
ต้องเตรียมต้องคิดไว้นะครับ เราไม่มีมาตรการที่จะเยียวยา
โดยตรงให้กับเจ้าของสถานบริการแต่บางประเทศเขามีแล้วนะครับ
แต่เอาเถอะเราไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น เราไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน
ที่ไปเยียวยาโดยตรงจ่ายเงินชดเชยให้กับสถานบริการ
อ้าวปิดไปสิบสี่วันวันหนึ่งคุณขาดทุนเท่านั้น
คุณขาดทุนเท่านี้เอาเงินไปให้ บางประเทศเขามีมาตรการนี้
แต่เราก็เข้าใจได้ว่าประเทศเราไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น
เมื่อกี้ก่อนในช่วงต้นของข่าว ได้ยินที่ผู้ประกอบการ
รายหนึ่งที่ลาดพร้าว ร้านหยุดแต่ทุกอย่างเดินหน้าหมด
ค่าเช่ายังต้องเดินหน้าค่าไฟต้องจ่ายค่าน้ำต้องจ่าย
ค่าภาษีต้องจ่าย แล้วรายได้ไม่มีแล้วจะทำยังไง
ฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ รัฐบาล คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ให้นึกถึงว่า จะมีคนอีกเท่าไหร่ ที่จะเดือดร้อน
เดือดร้อนโดยตรงกับเดือดร้อนโดยอ้อม เดือดร้อนโดยอ้อมเช่น
คนขับแท็กซี่ที่มีอยู่มาประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คนตอนนี้
ที่เขาขับกะกลางคืนเนี่ยเขาก็หวังว่า
จะได้คนที่ไปเที่ยวสถานบริการ คนประเภทที่เรียกว่า
ไม่อยากขับรถไปเดี๋ยวเมาแล้วเจอด่านนั่งแท็กซี่ดีกว่า
แล้วถ้าสถานบริการปิดไปอย่างนี้ แท็กซี่กากลางคืนพวกนี้
ไม่มีรายได้ มีก็น้อยมาก ลูกเมียเขาอีกเท่าไหร่
ลูกเมียเขาอีกเท่าไหร่ ฉะนั้นอยากให้เห็นภาพว่า
วงจร ที่เกิดความเดือดร้อนจากมาตรการปิดโน่นปิดนี่
มีแน่นอน เข้าใจครับว่าเรื่องสุขภาพต้องมาก่อน
การออกมาตรการเข้มต้องมาก่อน เราประมาทไม่ได้
แต่ว่าให้ช่วยนึกไว้นิดนึงว่า หลังจากนี้
รัฐบาลจะเยียวยาเขายังไงได้บ้าง
กระทรวงแรงงานเตรียมอะไรไว้บ้าง
กระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงนั่นกระทรวงนี่
จะเยียวยายังไง แค่ว่า ให้ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
อย่างเดียวไม่พอหรอกครับ เขาไม่มีหลักทรัพย์เขากู้ไม่ไหว
ลองดูที่ว่า คนที่ตกงาน เขาไม่มีรายได้ เขาจะยังไง
เงินรายได้ประกันสังคมประกันการตกงานมีไหม
ได้วันละเท่าไหร่เพราะบางคนก็ไม่เข้าสู่ระบบประกันสังคม
แล้วถ้าเข้าสู่ระบบประกันสังคมไปดูซิ ว่าพอเขาเดือดร้อนเนี่ย
เขาไปยื่นความจำนงว่าเขาตกงาน กระบวนการที่จะจ่ายเงิน
ประกันการว่างงานเนี่ย ช้ามากน้อยแค่ไหนเขาไม่มีจะกินนะครับ
ลูกเขาไม่มีจะกินนะครับเมียเขาก็เดือดร้อน
นั่งจับเข่าเดือดร้อนกันทั้งครอบครัวอยู่กับบ้านเงินไม่มีจะกิน
ข้าวสารไม่มีจะกรอกหม้อ สภาพอย่างนี้มันเกิดแน่
แล้วมีฉะนั้นแล้วถ้าเอาไม่อยู่สภาพสังคมอย่างอื่นก็ตามมา
เห็นด้วยครับ กับมาตรการที่ทำกันอยู่ เอาเลย ไม่ขัดขวาง
แต่ว่าอยากให้คำนึงถึงว่า ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
เราจะแก้ไขจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง
องค์คพยพที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทำอะไรกันอยู่
นะครับคุณผู้ชมส่งมาบอกอาจารย์พูดโหได้ใจจริงๆนะครับเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
สำคัญมากขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
แล้วก็ในไลน์หน้าจอบอกว่าขอให้สู้กัน

เขาตั้งกระทู้ถามแบบนี้เลยคุณ

เพราะเริ่มทนสู้กับภาวะเศรษฐกิจและโรคระบาดไม่ไหว
เขาบอกว่าเขาเปิดขายร้านรองเท้าอยู่ในห้าง

คนจีนหายไปหมดเลยตอนนี้เศรษฐกิจแย่มาก
ถามคนในโลกโซเชียลว่าจะทำยังไงดี
ตัวเขาเองบอกพยายามประคับประคองครอบครัวของเขาให้ได้นะฮะ
คนก็ไปให้กำลังใจเขาเยอะมากเหมือนกันนะครับ

เราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ